เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
ทำให้รถติดยาวหลายกิโลเลย
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูสภาพ
นี่เป็นรถที่ได้รับความเสียหายจากที่รถเครนเบรกแตก
แล้วคุณไปพุ่งชนกวาดรถหลายคันเลยค่ะ

มีคนได้รับบาดเจ็บสองราย
แล้วเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นฟ้ามันเหมือนจะเย็นแล้ว
มันเป็นชั่วโมงที่คนกำลังพลุกพลาดบนท้องถนน
การจราจรนี่รถเต็มสามเลนเลยแต่ว่ารถเครนคันนี้เนี่ยค่ะ พุ่งมาแบบนี้
เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีรถบรรทุกเครนขนาดใหญ่มากวาดชนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ช่วงถนนชายางกูลฝั่งขาออกตัวเมืองอุบล
แล้วรถเนี่ยได้รับความเสียหายเพียบนี่ดูคนเจ็บสิคะ
ต้องเอาขึ้นเปรย์ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ดังนั้นก็เลยทำให้การจราจรช่วงถนนชยางกูลเมื่อเย็นวานนี้เนี่ยนะคะติด
เป็นอุ้ยเป็นกิโลเลยอะค่ะแล้วจุดที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเจอรถเครนคันนี้
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ดสอง นครปฐมเนี่ยนะคะ คนขับเนี่ยคือนายอมรนวลกรมอายุ ห้าสิบสอง ปี
แล้วรถเครนเนี่ยปีนขึ้นไปอยู่ริมฟุตปาดเนี่ยค่ะ ซึ่งมีรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยนะ ครับ
ทั้งรถตู้รถเก๋งรถกระบะสองคัน
มีรอยถูกเฉียวชนด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยด้านข้างด้วย
ก็จอดขวางถนนสองเลนเอาไว้แบบนี้
แล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์เจอรถจักรยานอีกหนึ่งคัน
ซึ่งรถจักรยานเนี่ยนะคะนายบัญชาพิทักษ์บริรักษ์เนี่ย

ก็โดนด้วยแล้วดูสิมันกลายเป็นซากแบบบี้แบนแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้ตัวของนายบัญชาที่ปั่นจักรยานเนี่ยนะ
เฉียวขาขวาแล้วก็เข่าซ้าย
กู้ภัยเลยต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาโดนรถชนเหมือนกัน
รวมถึงต้นคูณต้นคูณก็โดนรถเครนชน
ลำต้นหักอีกต้นนึง
จะกลับบริษัทที่บ้านหัวเรืออำเภอเมืองอุบลราชธานี
ตอนนั้นก็ขับมาตามปกติพอมาถึงจุดตรงนี้
มันเป็นจุดกลับรถแล้วอยู่ใกล้ตลาดสดบ้านดอนกลาง
คือช่วงเย็นการจราจรก็จะหนาแน่นคนก็เลิกเรียนเลิกงาน
ทีนี้เขาตัดสินใจเหยียบเบรกเพื่อที่จะหยุดรถ
แต่ว่ารถเครนของเขาเนี่ยเบรกแตกค่ะหยุดไม่ได้
เหยียบเท่าไหร่ก็เหยียบไม่ได้มันไม่เบรก
ก็เลยตัดสินใจเบนหัวรถมายังช่องทางซ้ายสุด
เพราะว่ามองดูแล้วว่าตรงนั้นมีรถอยู่บนถนนน้อยที่สุด
ก็เลยไปเฉียวชนรถที่จอดติดติดกันอยู่เนี่ยค่ะ
ได้รับความเสียหายเจ็ดคันรวมถึงต้นไม้

ทีนี้ตำรวจก็มีการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็คุมตัวคนขับรถบรรทุกเครน

ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ

จากช่วงเย็นจนฟ้ามืดเลยค่ะ